แล้วก็เห็นเศษอะไรมันตกอยู่กลางถนน

เหมือนคลิปนี้ครับโลกออนไลน์แห่

บอกว่ารถเก๋งคันสีขาวขับมาอยู่บนถนน
เจอเศษยางตกอยู่กลางถนนเนี่ย

เห็นไหมฮะเศษยางตรงกลางถนนเล็กหักหลบจนรถเขาเสียหลักนะฮะ
รับบาดเจ็บแต่ว่าคนที่

โอ้โหนี่แหละฮะอะไรต่างที่มันตกอยู่กลางท้องถนน

ก็ช่วยเตือนกันช่วยดูกันหน่อยนะครับ
รถของท่านมีอะไรที่มันผูกกร่อน
หรือมันจะหลุดจะพังหรือเปล่าหรือว่าขนอุปกรณ์สิ่งของแล้วมันจะ
หลุดได้หรือเปล่าท่านคลุมไว้ให้ดีหรือยังนะครับ
ไม่งั้นก็จะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ

ชาวเน็ตที่นอกจากวิพากษ์วิจารณ์แล้ว

ก็มีการส่องเลขทะเบียนรถเก๋งคันนี้

เพราะว่าเขาบอกว่ารอดได้ยังไง
หรือมีของดีอะไรตรงไปพลิกขนาดนั้น

ตรงนั้นมีต้นไม้ด้วยแต่ทีนี้
ก็ลงไปข้างทางเลย แล้วคนในโลกโซเชียลก็ถามว่า